กรณีที่พี่เลี้ยงร่างทรงถูกลูกชายเจ้าของสำนัก
ปาดคอคือมีเรื่องกันทะเลาะกัน

พอไม่พอใจปุ๊บเอามีดมาปาดคอ
พอพี่เลี้ยงร่างทรงเสียชีวิตแล้ว

ตอนที่เกิดเหตุจุดตรงนี้
บริเวณถนนสายทุ่งใหญ่เขาพนมที่บ้านไซงา

มันมีผ้าขาวม้าคุณผู้ชมเห็นผืนนี้ไหม
อันนี้เราเราเราเซ็นเซอร์ไว้นะคะ

แล้วก็เจอกองเลือดอยู่บนถนนอยู่เลยค่ะ
เพราะว่าวันที่เกิดเหตุเด็กปั๊มสองสาว

แล้วมาพันคอพี่เลี้ยงร่างทรงที่ถูกเชื่อดคอ

อย่างที่บอกค่ะเรื่องทางคดีว่ากันไป
คนร้ายถูกจับตัวได้
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดทุ่งสงศ์
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมคือฆ่าคนตายโดยเจตนา
ส่วนผู้ตายก็ถูกเก็บศพเอาไว้ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์
เพราะว่าผู้ตายไม่มีญาติไม่มีชื่อจริง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องรอทำตามขั้นตอนของกฎหมาย
เพราะว่าทางเจ้าของสำนักร่างทรงนี้นะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวจะจัดงานศพให้เอง
ถือว่าเป็นการรับผิดชอบ
เจ้าของสำนักร่างทรงจริงแล้วก็เป็นพ่อนะ

ใช่แล้วค่ะแต่ทีนี้ประเด็นเจ้าผ้าขาวม้าชุ่มเลือดเนี่ยค่ะ
มันวางอยู่ตรงนั้นแล้วชาวบ้านเขาก็หวาดภาวะสิคุณสืบสกุล
คุณผู้ชมบางคนไม่ขับผ่านทางนี้เลยนะ
ขับอ้อมยอมขับไกลกว่าเดิม

ใครก็ได้ที่ไม่กลัวผีช่วยเก็บหน่อยได้ไหม
ผ้าขาวม้าโชคเลือดเนี่ยเอาไปไว้ที่วัด
เอาไปไว้ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ถนนตรงนี้
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเห็นตัวเลขที่อยู่ที่ถนนไหมคะ

มีสาม สามแปดไหม เนี่ยนะฮะ เออคือมันเป็นรอยพ่นด้วยสีสเปรย์แบบนี้ค่ะ
เป็นรอยพ่นของกรมทางหลวง
แล้วบังเอิญมันอยู่ที่บริเวณกองเลือดพอดี

ชาวบ้านเขาก็เลยไปตีเลขกันไงว่าคนตายจะให้โชคหรือเปล่า
เพราะว่าตั้งแต่วันที่เสียชีวิต
ศพนี้ยังไม่ได้พบพระสงฆ์ไม่ได้ทำพิธีสวดเลย
ชาวบ้านเขาก็เปิดเผยบอกว่ามีการประสานเจ้าอาวาสวัดท่ายางเอาไว้แล้ว
ถ้าเกิดมีโอกาสเนี่ยจะขอศพมาทำพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
เพราะว่าคนตายก็เกี่ยวข้องกับสำนักร่างทรงเนี่ยนะฮะ
ก็คิดว่าน่าจะมีเรื่องของศัยศาสตร์เกี่ยวข้องด้วยนะครับ